เรื่องของประเพณีนะเป็นเรื่องดีที่เราก็อยากจะเล่าให้ฟังด้วย
เพราะว่าช่วงนี้คุณผู้ชมโควิดระบาดทำเอาแตกบ้านสิคะคุณผู้ชม
อะไรแตกบ้านอะไรบ้านแตกเอาไปดูค่ะ
อยู่บ่เศร้า น้อ โอ้ ย ย อยู่บ่ได้แล้วไปกันเด้อ

คุณชิสาคุณช่วยอ่านด้วยสำเนียงแบบนี้ได้ไหม
เป็นแบบลูกคอเก้าชั้น ว่าแต่เจ้า

เอาอย่างนี้คือจะบอกว่านี่คือประเพณีโบราณนะคุณผู้ชม
ที่เขาหอบผ้าหอบผ่อนหอบข้าวหอบของออกจากบ้านแบบนี้
กำลังสืบสารประเพณีแตกบ้าน
ของชาวบ้านดอนเขืองตำบลทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธ

อันนั้นบ้านแตกสาแหลกขาดทะเลาะกันพ่อแม่

ประเพณีชื่อนี้เราไม่เคยได้ยินเนาะ
หรือว่าแบบน้อยมากที่คนจะรู้จัก
คือเป็นประเพณีโบราณทำกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนู่นเลยนะคะ
เขาเชื่อว่าในปีที่มีวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าวันเนี่ยมันเป็นวันแข็งเป็นวันร้อนเป็นวันอุบาท
วันโลกาวินาศวันไม่เป็นมงคล

มันเป็นวันที่ชาวบ้านก็เชื่อว่ามันไม่ดี เป็นวันไม่ดี
เป็นวันที่เกิดโรคระบาดหรือเกิดโรคหาขึ้นในสมัยก่อนไง
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าจะต้องทำพิธีแตกบ้านขึ้นมานะคะ
โดยให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บข้าวเก็บของของใช้จำเป็นเนี่ย
ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดก่อน
เพื่อเป็นการหนีจากโรคระบาดก่อนตามความเชื่อโบร่ำโบราณ
แล้วเขาไปไหนอะ หลายคนอาจจะเป็นห่วงเป็นใย เออไปไหนอะ
ใช่ไม่ต้องห่วงนะคะชาวบ้านเขาพากันหอบข้าวหอบของไปอยู่ตามทุ่งนา
เนี่ยไปทำเถียงนาน้อยไปปูเสือไปทำอะไรกินกันแบบนี้
เขาเชื่อว่าทุ่งนาก็เป็นพื้นที่ที่แบบมีความอุดมสมบูรณ
มีความร่มรื่นเป็นที่พักผ่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็จะนิมนต์พระให้มาฉันเพลประพรมน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านด้วย
แล้วก็รับประทานอาหารกันพอถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะมีพ่อพรามค่ะ
นุ่งขาวห่มขาวมามาบอกว่าอ้าชาวบ้านตอนนี้หมู่บ้านปลอดภัยแล้ว
กลับไปที่บ้านได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น
ประเพณีแตกบ้านหรือการสืบสารประเพณีโบราณนี้
โรคห่าหรือโรคระบาดนั่นเองค่ะ แต่การทำประเพณีแบบนี้
ก็ต้องฝากเตือนกันนะคุณชิสา เพราะว่าเขามารวมตัวกันเยอะนี่ ค่ะ
อ่าถูกต้องยังไงก็ต้องมีการเว้นระยะห่างกันไป
แล้วก็เรื่องกินร้อนช้อนฉันล้างมือกันบ่อยทั้งวัน
ห่างกันสองเมตรก็คือต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ไปกรุงเทพแล้วก็กลับไปบ้านเกิดเนี่ยนะบ้านภูมิลำเนาเนี่ย
ก็อาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงยังไงดูแล
เฝ้าระวังสุขภาพกันแต่ก็เข้าใจนะคุณคือมันเป็นประเพณีเนาะ
ทำกันมาแต่ว่าอาจจะต้องเว้นระยะในการอยู่ใกล้กันไปหน่อยนึง
ห่างกันนิดนึงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเอาลองดู